คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย
ผู้เป็นแม่โพสต์ลงเฟซบุ๊กบอกว่า
ตามล่าหาหมีหมีคือใคร
หมีคือชายวัยสี่สิบกว่านะครับที่มาฟันหัวลูกชายของเธอ
แล้วคุณผู้ชมฮะมีภาพจากกล้องวงจรปิดให้เห็นว่า
นายหมีคนนี้เดินมาแล้วก็มาชกเด็กวัย๑๗

นะครับ

เ

นั่นไง

ในพื้นที่ของตำบลบ้านกรูดนะฮะ

ว่าผู้ชายคนที่เดินมาคนเดียวนะคุณ

แต่ว่าผู้ชายคนนี้อยู่ก็สาวหมัดชกวัยรุ่นคนหนึ่ง
และในมือของผู้ชายวัยสี่สิบก็มีมีดด้วยฮะ
เอามีดฟันหัวของเด็กวัยรุ่นวัยสิบเจ็ด
จากนั้นผู้ชายวัยสี่สิบก็เดินถอยหนีออกมา
แล้วคุณผู้ชมคิดว่ากลุ่มวัยรุ่นเขาจะเอาคืนไหม?
เขาพยายามจะเอาคืนแล้วไปจับกลุ่มตัวไว้นะครับ
เหตุการณ์ในกล้องวงจรปิดคือประมาณห้าโมงเย็น
ของวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
หลังเกิดเรื่องเนี่ยเพื่อนก็พาคนที่ถูกฟัน
ซึ่งเป็นเด็กชายอายุสิบเจ็ดปีชื่อว่านายเปปซี่

ในกลุ่มที่นี่บ้านกรูดระบุเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายกัน
แถวบริเวณหน้าร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์แห่งหนึ่ง
ในพื้นที่เขตเทศบาลตำบลบ้านกรูดที่ตำบลทงชัย
อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคลีขันนะครับ

ตามหาเบาะแสชายคนที่ก่อเหตุ
ทราบชื่อว่าคือนายหมีชื่อจริงคือนายสมชาย
ก่อเหตุฟันหัวลูกชายวัยสิบเจ็ดปีจนบาดเจ็บสาหัส
พร้อมกับบอกว่าขณะนี้ยังจับไม่ได้
หากใครเห็นนะฮะแจ้งตำรวจสพธงชัยที่บ้านกรูดได้เลยนะครับ
นี่ฮะถึงเป็นที่มาของการที่ผู้เป็นแม่คนหนึ่งตามล่าหาหมีเนี่ยนะฮะ
ล่าสุดเช้าวันนี้นะครับผู้สื่อข่าวไปยังจุดเกิดเหตุครับ
เป็นห้องแถวตั้งอยู่เยื้องที่ทำการเทศบาลตะบนบ้านกรูด
ซึ่งเป็นร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์
วันนี้ปิดเงียบจุดเกิดเหตุตรงนี้เลย
ผู้สิทธิ์ของเราได้ข้อมูลมานะครับว่านายหมีคนที่ลงมือฟัน
ไม่ใช่คนที่มีเรื่องโดยตรงกับนายเปปซี่เด็กสิบเจ็ด
แต่เป็นไปได้ว่านายหมีรับงานมาคุณ
รับงานมาจากวัยรุ่นที่เคยเป็นคู่อริกับกลุ่มของนายเปปซี่
เพราะก่อนหน้านี้วัยรุ่นคู่อริเคยมาเบิ้ลรถมอเตอร์ไซค์
ที่หน้าร้านจนบานปลายเกิดเหตุท้าทายกันในโซเชียลมาก่อน
ทั้งนี้มีพยานนะฮะระบุว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ย
มีคนขี่มอเตอร์ไซค์พานายหมีเนี่ยนะครับ
มาส่งใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ก่อนที่นายหมีจะตรงเข้ามาหาเรื่องและมีปากเสียงกับวัยรุ่น
เหมือนรับงานมาแล้วคุณรับงานมาแล้วนะฮะ
หลังจากนั้นก็เกิดการชกต่อยกัน
และนายหมีก็ชักมิดดาบฟันหัวนายเปปซี่
เด็กวัยสิบเจ็ดแล้วนายหมีก็วิ่งหนีไป
คุณผู้ชมเห็นกลุ่มวัยรุ่นเขากรูกันเข้าไปเมื่อกี้นะฮะ
แต่ปรากฏว่านายหมีวิ่งหนีเข้าพงหญ้าแล้วก็หายไปได้นะครับ
ตรวจสอบประวัติเพราะว่านายหมีมีประวัติอาชญากรรม
เคยต้องโทษในเรือนจำมาก่อนนะครับ ขณะที่วันนี้เองผู้ปกครองพาตัวน้องน้องเป๊ปซี่นะคนเจ็บนะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนเมื่อกี้เห็นนะยังโพกหัวอยู่เลยเพราะยังบาดเจ็บ
โดยมีการประสานให้เจ้าหน้าที่สหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำ
แล้วก็เพื่อเป็นการยืนยันตัวผู้ก่อเหตุ
ก่อนที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ

ตำรวจยังจับนายหมีคนนี้ไม่ได้เลยนะฮะ
และที่สำคัญต้องเอามาสอบปากคำถ้าจับได้นะ
ว่ารับงานมาหรือเปล่า

คือฟันเข้าไปแล้วแล้วเป็นความผิดด้วยนะคะทำร้ายร่างกาย